มีพระอยู่รูปนึงนี่ถูกเขาบุกเข้าไปเนี่ยถึงวัดนะครับ
น้องชายของหญิงสาวคนหนึ่งบุกเข้าไปเนี่ยตบสั่งสอนเลยนะ
เพราะว่าเป็นพระแต่ส่งรูปของลับส่งรูปอวัยวเพศเนี่ยมาให้พี่สาวตัวเองดู
เอาไปดูนะฮะ แล้วมึงโทรทำไม มึงโทรไปหาพี่สาวทำไมมึงโทร ไปเก่งบ้า
เหรอ ครับ มึงคุยมึงโชว์
ก็ให้โทรครับ แล้วมึงโทรทำไม
มึงโทรไปทำไม มึงรู้จักไหม
ผมไม่โทรใครนะครับ นี่มันไม่ใช่นี่มันไม่

เบาๆมึงนั่งเนี่ยมึงนั่ง

กูขอตบอีกทีนึงครับกูจะตบ เฮ้ย
พี่เป็นเป็นพระทำแบบนี้ไม่ได้นะ

มันผิดศีล มึงถ่ายนะมึงนั่งนิ่งๆหันหน้ามา ปาล์มปาล์มไม่ต้องปาล์มอย่าไปทำเขา

ตบพระเลยนะฮะ

แต่ก็อ้างว่าเขาให้โชว์อ่า
นี่ถึงขั้นนั่งลงแบบ
ยกมือขอโทษไหว้โยมเลย

สุดท้ายเนี่ยส่งภาพ
อวัยวเพศมาให้ดูด้วย

นี่ฮะ

ยังนี่สบงจีวอนเห็นชัดหมดเลย
บรรยากงบรรยากาศเป็นในวัดทั้งนั้น

หญิงสาวผู้เสียหายเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นพระ
คุยไปคุยมาเนี่ยเอ้านี่
พระนี่รูปแต่ละรูปส่งมาเนี่ย
จีวอนทั้งนั้นเลยนะครับ
เราได้แชทข้อความการพูดคุยระหว่าง

มาหาก็มีส่งภาพของลับก็

ที่สำคัญคือช่วงถ่ายรูปที่ส่งมาให้ดูเนี่ยอยู่ในพระเหลืองนะครับ
นี่

วันนี้คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปหน่อย
หลังจากที่สืบทราบว่าทางผู้เสียหายเนี่ยอยู่ที่นครปฐม

มีคนโทรแชทมาหาหลายครั้ง
ทางเฟซบุ๊กนะฮะแมสเซ็นเจอร์นะครับ
แต่ตอนนั้นคุณเอบอกไม่รับสายเพราะว่าไม่รู้จัก

ว่าตอนนั้นคนที่โทรมาก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นพระนะครับ

แฟนคุณเอเป็นสาวหล่อนะครับ
ทีนี้ก็ให้แฟนคุยด้วย
เห็นว่าโทรมาบ่อยเหลือเกินทักมาบ่อยเหลือเกิน

เออคุยไปคุยมา
จะขอดูหน้าอก ขอดูเอา
วัยวะเพศนะทาง
แฟนของคุณเอที่เป็นสาว

แล้วที่นุ่งอยู่

จีวรพระมาด้วย พอ
รู้ว่าเป็นพระนี่แบบตกใจมาก

อยู่นะเนี่ย แล้วตอนนั้นคือเรายังไม่รู้ว่าเป็นพระใช่ไหมครับ ไม่
รู้แล้วพอมารู้ว่าเป็นตกใจคือตกใจเหมือนกัน

เห็นว่าเขาส่งอวัยวะเพศมาให้ดูด้วย ใช่

หรืออะไรประมาณเนี้ยตอนนั้นแค่รู้สึกแค่ว่าแบบว่า น่าจะทั่วทั่วไปก็กะว่าไม่คงไม่มีอะไรก็
อาจจะปั่นทั่วไปคือให้ให้เขาหยุดไม่ต้องไปทำกับคนอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอรู้ว่าเป็นพระนี่ก็คือมีความรู้สึกว่า มันเป็นมารศาสนา
มันไม่สมควรอะคือคุณบินทบาททุกวันอะ
แล้วชาวบ้านเขาก็ยกมือนับถือใส่บาททุกวันแต่คุณมาทำอย่างนี้มันไม่ใช่
ส่วนแฟนของคุณเอนะครับที่เป็นสาวหล่อนะครับ
บอกว่าพอเอเนี่ยมาบอกว่าเออมีคนโทรมาหาจังเลยทางแมสเซจเฟซบุ๊กเนี่ย
ก็เลยโทรไปหาผู้ชายคนนั้นซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นพระนะฮะ
อีกฝั่งหนึ่งก็พยายามชวนคุยเรื่องลามกอนาจารย์ แล้วบอกให้ถ่ายรูปอวัยวะเพศ
ถ่ายรูปหน้าอกไปให้ดูหน่อย บอกกำลังช่วยตัวเองอยู่เห็นไหมเนี่ย
โทรมาถี่ยิบเลยนะแฟนของคุณเอก็บอกว่าโอ้โหที่บ้าน ไม่มีไฟเลย
มันไม่สว่างถ่ายส่งไปให้ไม่ได้เลยตอนนี้ยังไงทางฝั่งนั้นเนี่ย
ส่งมาให้ดูก่อนสิเขาก็ล่อซื้อนะ
เขาก็บอกเอออยากจะรู้ว่าเออขนาดเป็นแบบไหนอะไรยังไง
ใหญ่ไม่ใหญ่อะไรยังไงสุดท้ายอีกฝั่งหนึ่งส่งรูป
อวัยวเพศมาให้ดูจริงนะครับ แล้วก็ทำให้รู้ว่าเป็นพระ
เพราะว่านี่ฮะติดจีวอนมาเห็นไหมก็พยายามถามว่า
เออเป็นพระอยู่เหรอฝั่งนั้นบอกอ๋อเคยบวชแต่ศึกแล้ว
แล้วก็ส่งรูปก่อนบวชพระ กับรูปผู้หญิงคนต่างมาให้ดู
แต่ว่าทางฝั่งของคุณเอกับแฟนแล้วก็น้องชายเนี่ยเขาไม่เชื่อ
เขาก็พยายามสอบถามอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็เลยบุกไปหาที่กุฏิ
อืมที่วัดเจอตัวจริงจริงนะครับแล้วก็เป็นภาพเหมือนที่ท่านดูในตอนแรก
นะฮะน้องชายเขาก็เอาเรื่องเลยเขาบอกเขาโมโหฮะ
เขารับไม่ได้กับพฤติกรรมแบบนี้ นี่ฮะ ชายหนุ่มคนนี้เนี่ย
บอกว่าโมโหมากนะพระที่มีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย
ปล่อยไว้ได้ยังไงก็เลยไปหาถึงวัดเลยไปหาถึงกุฏิเลย
ซึ่งพระรูปนี้ก็ยอมรับนะครับว่าก่อเหตุจริงจริงนะ
ก็เลยตบสั่งสอนไปสองทีทีนี้ที่เกิดกรณีดราม่าว่าโอ้โห
รุนแรงไปหรือเปล่ายังไงเขาก็อยู่ในผ้าเหลืองนะฮะ
ทำไมไม่ให้แบบเออทางสงฆ์เขาจัดการพาไปศึก
หรือจะแจ้งความอะไรก็ว่ากันไป ทางคุณสลาวุธเนี่ย
น้องชายผู้เสียหายเขาบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย
เขาไม่เรียกเป็นพระแล้ว เรียกว่ามารศาสนา ค่ะ
ผมไปถึงก็ถามเขาเลยมึงโทรมาทำไมมึงโชว์ทำไม
มึงโชว์อวัยวะเพศทำไมโทรมาหาพี่สาวผมทำไม
เขาบอกเขาจะไม่ทำแล้วผมก็ได้ทำการตบดังในคลิป
ตอบไหมว่าที่เราถามว่าโชว์ทำไมอะไรส่งมา
บอกว่าไม่รู้จักไม่รู้จักผมก็เลยถามว่าไม่รู้จักแล้วแล้วโซทำไม
ส่งทำไมแล้วเขาก็ขอโทษยกมือไหว้อย่างเดียวเลยครับ
บอกว่าจะไม่ทำแล้ว ไม่มีใครตื่นมาเลยครับตอนกลางคืนไม่มีใครออกมาเลย
เพราะว่าผมไปทีแรกอะ ก็ ไปหาพระสงฆ์อีกรูปนึงก็บอกว่าเนี่ยมีคนชื่อนี้ไหม
อาทิตย์ไหมมีพระรูปนี้ไหมแล้วเขาก็ผมก็เลยเอารูปให้เขาดู
เขาก็เลยบอกนู่นนอนอยู่กุฏิข้างข้างเมนทางนู้น
นี่ครับทุกผู้ชมครับติก็เลยได้คุยกับพระที่อยู่ในคลิปนะ
ที่แชทไปหาเขาโทรไปหาเขาส่งรูปอวัยวะเพศไปให้เขาดู
แล้วเขาบุกมาเนี่ยฮะมาตบสั่งสอนถึงกุฏิเลยนี่ครับ
ติไปคุยด้วยเขาก็ยอมรับนะฮะก็อยู่ในวัดที่นครปฐมนี่แหละ
บอกทักไปเนี่ยทีแรกก็ต้องการคุยเล่น แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกให้ส่งรูปอวัยวเพศไปให้ดูหน่อย
ก็เลยส่งไปให้ดูเขาบอกตอนนี้เขาสำนึกผิดแล้วนะ
ก็เลยขอศึกทันทีเลยส่วนเหตุผลที่มาบวชเนี่ย
ตอนนั้นมีใจรักในพระพุทธศาสนาจริงมาอุปสมบทหมู่
ตั้งแต่ช่วงสิงหาคมปีหกสี่แต่เขาก็จะยอมศึกนะ แล้วที่บอกว่ากำลัง
ครับ แล้วเราทำทำไมอะครับผม ผมผมผมผมใจผมไม่ทำหรอก ผมไม่สบายส่งไปดูเฉยๆครับ คือหลวงพี่เนี่ยสำนึกผิดใช่ไหมครับอืม ต่อไป จะไม่ทำแบบนี้แล้วใช่ไหมครับครับ ครับ อ่าคุยกับติเสร็จก็ไปศึกจริง ๆ นะฮะ เขาไม่ได้รีรอนะ
ไม่ได้บิดพริ้วนี่ไปศึกมาเลยนะฮะ ใส่ชุดคารวาสมาแล้ว
เสร็จแล้วก็มายกมือไหว้ขอโทษทางฝั่งของ หญิงสาว
ที่เขาไปก่อเหตุเอาไว้ ทางฝั่งของหญิงสาวเขาก็ให้อภัยนะครับ

ที่บุกเข้าไปแล้วก็ไปตบสั่งสอนพระในกุฏินี่เขาก็ขอโทษด้วย
เขาบอกเขาทำไปก็เพราะอารมณ์ชั่ววูบเหมือนกัน
เกี่ยวกับเรื่องพัฒนาการทางสมองช้า
อุปสมบทหมู่เมื่อสิงหาคมปีที่แล้ว

ก่อนที่จะบวชให้ใช่ไหมคะ

พอมาพบตอนหลังเอ้ามีอาการทางจิตประสาทแล้วทีนี้
คือชาวบ้านเขาก็แหมแต่
แต่ก็ดีแล้วจะได้พาคนที่ไม่ดีเนี่ยออกจากทางพระพุทธศาสนาออกไป